กันเลยก็คือบุฟเฟ่ทุเรียนโอ้โหมันยังมีอยู่นะ
มันยังมีอยู่แล้วก็มีอยู่จริงบนโลกใบนี้ จริงไหนที่ไหนพาไปซิ
นี่ครับเอาใจคนรักทุเรียนแบบสุดเลยที่สวนเกษตรสมชาย
ของคุณสมชายตั้งแต่หัวจดเท้า
คุณสมชายจันทศะ อ๋อคุณสมชายจันทศะ
ไม่ใช่พี่เต่าสมชายนะ อยู่ที่บ้านป่ากล้วยอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา
เขาเปิดบุฟเฟ่ทุเรียนหมอนทองในราคาหัวละสองร้อยบาท
มีทุเรียนหมอนทองสดจากสวนกว่า สองพัน กิโลกรัม
ก็คือสองตันเยอะขนาดไหนกินกันให้ตันตึกกันไปเลยนะครับ
แล้วก็เป็นทุเรียนที่ปลอดสารพิษด้วยทั้งหมดนะครับ
คอยบริการให้กับนักท่องเที่ยวอย่างไม่ขาดสาย
ปรากฏว่าได้รับความนิยมจากผู้ที่ชื่นชอบทุเรียนอย่างมาก
มีทั้งโทรมาแล้วก็มีมาทานกันที่หน้าสวนเลยก็มี
แล้วก็ชาวต่างชาติ ผมจะให้ดูนะว่าชาวต่างชาติเขาก็ชอบ ค่ะมาด้วยเหรอ
ไม่ใช่เฉพาะคนจีนอันนี้เรารู้อยู่แล้วคนจีนชอบกิน
เห็นแล้วอยากจะกินอร่อยจริงทุเรียน

ใช่แต่ฝรั่งที่ลองทานแล้วชอบก็เยอะ นี่
อย่างเช่นกลุ่มนี้ที่ไปโอ้โหโอ้มายก็อดดู
ที่เขาบอกว่าเปิดเป็นปีแรกด้วยใช่ไหม?
แล้วเขากินจริงกินจังนะเห็นไหมล่ะ
นี่แหละครับคือบรรยากาศที่ผมนำมาฝากกันนะครับ
อยู่ที่จังหวัดสงขลาไปกันได้ที่เกษตรสมชายเป็นสวนของคุณสมชาย